ท่าทางจะมีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดซะแล้วคุณผู้ชมค่ะ

แต่งยังไงเก็บไว้สามวันไม่ล้างเลยจ้า

หนูเป็นห่วงนะแม่เอาตรง
เกี่ยวกับใบหน้าสวยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผ่านทางหน้าจอของแม่สุนะให้ได้ชมให้ได้เห็นกัน
พี่ฮายเขาขอแฉแหลกเลยนะคะว่ามีเคล็ดลับความสวย
แบบแปลกแต่จริงต้องบอกว่าแปลกก็คือ
ลับความสวยเนี่ยหน้าเป๊ะปังของคุณเพื่อนรักคนนี้ก็คือ
เมื่อไหร่ที่ช่างนะสะบัดแปลงลงบนหน้าแม่สุนะ
สู่เขาก็จะเก็บรักษาดูแลเครื่องสำอางไว้อย่างดี
สงสัยกลัวช่างเสียใจไม่ว่าจะเป็นคิ้วเป็นตาเป็นปาก
บอกเลยสีเป๊ะไม่มีหลุดแม่เก็บยังไงอะ
แม่สุเนี่ยเขาเก็บหน้าฉ่ำไว้นานสุดถึงสามวัน

งานนี้ค่ะพี่ฮายถึงกับบอกว่าแทบไม่เคยเห็นว่ามีใครทำได้แบบนี้
พร้อมยกตำแหน่งเก็บหน้าเก่งให้เพื่อนรักไปเลยค่ะ
นางแต่งหน้าบางทีแบบสองวันนางไม่ล้างหน้าเลยอะ

อัดรายการอยู่ด้วยกันคืนนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้นางก็นอนอย่างนั้นนางแค่แปลงฟัน
อาบน้ำแค่คอแล้วก็งัดขี้ตา

บางทีเรียกช่างมาแต่งหน้าตอนสี่ทุ่ม

เจ๊แต่งหน้าทำไมอ๋อพรุ่งนี้เช้าเจ๊ตื่นไม่ไหวเจ๊

เจ๊ก็อาบน้ำเฉพาะตัวแล้วก็แคะขี้ตาแล้วเจ๊ก็ไป
นางเคยเก็บหน้าไว้สามวันเก็บหน้าเก่ง

เก็บเครื่องสำอางคือเข้าใจนะว่ามันเป็นแบบเออ

อะแม่ ทำบ่อยหรือเปล่าวันนี้อาบน้ำล้างหน้ายังเนี่ย

ที่ไปตามณเดชนยายาคุณผู้ชมมันล้างหน้าไม่ไหวจริง
กี่วันกี่วัน สามวันเท่ากันเลย